ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า

เราก็ต้องสูญเสียตำรวจไปหนึ่งนายนะครับ
คือตำรวจที่ยะโสธรนำกำลังไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ผู้ต้องหาเนี่ยไหวตัวทันกระโดดหนีลงน้ำค่ะ
แล้วทำท่าจะจมน้ำ
หนึ่งในตำรวจชุดจับกลุ่มก็กระโดดลงไปช่วย ค่ะ
ก็ทำท่าจะจมลงไปอีกคนนึงเหมือนกัน

ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มก็กลัวลูกน้องเนี่ย
หรือว่าตัวผู้ต้องหาเองจะเกิดอันตราย
ตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยอีกคนนึง ค่ะ
สุดท้าย พันโนตรีนายนี้จมน้ำเสียชีวิต
ส่วนผู้ต้องหากับชุดจับกลุ่มที่ลงไปก่อนหน้านี้
รอดตายขึ้นมาได้นะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นช่วงที่กู้ภัยสว่างร่วมใจเยอะโสธร
กู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดด้วยชุดประดาน้ำด้วยนะฮะ
ตอนที่พันธตรีเนี่ยจมหายไปแล้วนะครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะ ก็งมค้นหานะครับ
ตอนนั้นเป็นการค้นหาว่าที่พันตมตรีเอกพงศ์ทิปะนี
ท่านเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพเมืองยะโสธร
หรือว่ารู้จักกันในชื่อสารวัตรต้นนะฮะ
ใช้ว่าที่เพราะว่าท่านเพิ่งได้รับยศพันธมตรีนะครับ
แต่รอการโปรดกล้าวอยู่ก็เลยเป็นว่าที่พันธบตรีนะครับ
สารวัตรต้นจมน้ำในลำห้วยที่เชื่อมต่อเชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำแก้วนะครับ
ที่ตะมนต์เดิดอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวานนี้ก็งมหากันตลอด
จนกระทั่งสี่ทุ่มแล้วฮะถึงไปเจอร่างของสารวัตรต้นนะครับ
อยู่ห่างจากจุดที่จมลงไปประมาณยี่สิบเมตรนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็สืบเนื่องมาจากช่วงบ่ายสามนะฮะเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือสิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้สพเมืองยะโสธรได้ออกติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดนะฮะ
พอมาถึงตรงจุดอ่างเก็บน้ำที่เกิดเหตุเนี่ย
เจอผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ผ่านมาก็เรียกตรวจค้นนะครับ
ผู้ชายคนนี้ไม่หยุดให้ตรวจค้นนะฮะ
ทิ้งรถนะครับวิ่งหนีแล้วกระโดดลงน้ำ
จุดนี้เป็นลำห้วยที่เชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำแก้วนะฮะ
จังหวะนั้นน่ะดาบตำรวจนัชชาทองมณีนะครับ
เป็นผบหมู่สืบสวนสอบสวนสพเมืองยะโสธร
เห็นว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้ที่กระโดดน้ำหนีเนี่ย
ท่าทางจะจมน้ำ ก็เลยกระโดดน้ำตามลงไปช่วย
สามารถคว้าตัวผู้ต้องสงสัยคนนี้เอาไว้ได้นะฮะ ค่ะ
แล้วนี่ครับมีต่อไม้เนี่ยลอยมาพอดี
ทั้งคู่ก็เลยเกาะต่อไม้ลอยอยู่เหนือน้ำห่างจากฝั่งสักห้าสิบเมตร
ซึ่งตอนนั้นสารวัตรต้น ท่านก็เห็นท่าว่าเดี๋ยวจะไม่โอ้โห
ท่าทางไม่ดีกลัวลูกน้องก็จะจมน้ำไป
ผู้ต้องสงสัยเดี๋ยวก็จะจมน้ำไป
ท่านก็รีบถอดเสื้อผ้าไว้ริมตลิ่งนะฮะ
เหลืองเกงชั้นในตัวเดียวให้คล่องตัวที่สุด
แล้วก็กระโดดลงไปว่ายน้ำลงไปเพื่อไปดึงทั้งคู่เนี่ยกลับเข้าฝั่ง
ท่านผู้ชมครับระหว่างที่ว่ายน้ำไปเนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น

จมหายไปต่อหน้าต่อตาลูกน้องแล้วก็ผู้ต้องสงสัยเลยนะฮะ
นี่ครับ สุดท้าย ตัวของ ดาบนัชชาเนี่ยกับผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ก็สามารถพากันเข้าฝั่งได้แต่สารวัตรต้นจมหายไป
ค่ะ กู้ภัยก็มางมร่างนะฮะ
ประดาน้ำก็มาค้นหาสุดท้ายก็มาเจอร่างท่าน
ตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา

ว่าที่พันโดรีเอกพงศ์ทิปนี
สารวัตรสืบสวนสอบสวนสพเมืองยะโสธร
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับหนึ่งในทีมกู้ภัยที่มางมค้นหาร่างของสารวัตรต้นนะครับ
บอกว่าการค้นหาเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างลำบากแล้วครับ
เนื่องจากน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีความลึกมากนะฮะ
ลึกประมาณสี่เมตรได้สภาพก็อากาศหนาวเย็นด้วยน้ำก็เย็นด้วย
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ใช้วิธีนำไม้ไปปักในจุดที่มีคนเห็นว่าสารวัตรต้นจมน้ำหายไป
แล้วใช้เชือกผูกกับไม้ที่ปักลงไปนะฮะ ส่วนปลายเชือกก็ผูกกับตัวนักประดาน้ำเอาไว้นะครับ
แล้วก็ดำลงไปสำรวจลักษณะวนตามเข็มนาฬิกา จนสุดท้ายก็เจอร่างของสารวัตรต้น
น้ำมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คุณเนติชาวนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณเนติชาว
ไปที่งานศพของสารวัตรต้นนะครับ ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดวิมลนิวาสอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ที่บ้านเกิดแต่จุดเกิดเหตุอยู่ที่ จังหวัดยะโสธรนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีเพื่อนตำรวจนะฮะญาติพี่น้องที่มาร่วมพิธีรดน้ำศพนะครับ

จากทางนายมนตรีด้วยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เราได้คุยกับดาบตำรวจนัชชานะครับ
ชุดจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยในคดียาเสพติด

แล้วก็ดาบตำรวจสุรชาติพราวศรีด้วยนะฮะ
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยดาบนัชชาคือคนที่กระโดดน้ำลงไปจะเอาตัวผู้ต้องสงสัยก่อน

คือทั้งคู่บอกว่าตอนนั้นคนในฝั่งก็พยายามจะโยนเชือกไปให้กับสารวัตรต้นนะครับ
ตอนที่สารวัตรต้นกระโดดน้ำลงไปแล้วก็ทำท่าจะจมเลยนะฮะ
แต่เชือกมันโยนไปแล้วมันไม่ถึงนะฮะ ก่อนที่สารวัตรต้นจะจมหายไปต่อหน้าต่อตา
กลับมาถึงเนี่ยสวัสดิ์ไม่ไหวแล้วสวัสดิ์อยู่กลางน้ำแล้วจะไปจะไปหาพี่พี่นัชชาแล้วครับ แกก็ไม่ไหวแล้ว นี่ผมก็โดดน้ำลงไปแล้วก็มีทีมงานอีกสามสี่คนกระโดดน้ำลงไป
ช่วยกันโยนเชือกด้วยความที่มันไกลมากครับมันไกลมากมันก็เชือกมันไม่ถึงตอนนั้น คว้าสวัสดิ์ไม่ได้แล้วพวกผมก็จะไม่ไหวกันเพราะว่าก็ต้องรีบเข้าฝั่ง ท่านเต็มที่กับงาน เต็มที่กับงานมีคุณธรรมกับลูกน้องครับ ขณะ
ที่คุณพ่อของสารวัตรต้นนะครับก็คือคุณพ่อวิรัตนะฮะอายุหกสิบเอ็ดปี ยังทำใจไม่ได้นะครับ วันนี้ก็ เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตานะครับบอกว่าลูกชายรัก แล้วก็ใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจมาก ตั้งแต่เด็กแล้ว ครอบครัวก็สนับ
นุนมาโดยตลอดนะครับ ที่บ้านก็ทำอาชีพค้าขาย ทุกครั้งที่ลูกชายได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
ลูกชายจะมาเล่าให้ครอบครัวฟังตลอดด้วยความดีใจ
คุณพ่อยังเปิดไลน์ข้อความสุดท้ายที่เพิ่งคุยกับลูกชายนะครับ
เมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้สิบสามมีนาคม

เดี๋ยวผมว่างเนี่ยจะไปให้พ่อติดให้อีก
ตั้งแต่เป็นสารวัตรมานี่ไม่มีเวลาเลย
งานหลายคักคืองานมันเยอะนะฮะ
ได้เลื่อนยศเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพเมืองยะโสธร
เดี๋ยวว่างจะให้พ่อติดยศให้จะไปหานะครับ
พ่อบอกว่าพ่อก็เฝ้ารอเจอหน้าลูกชาย

ได้เจอเพียงร่างที่ไร้ลมหายใจ
การสูญเสียลูกชายในครั้งนี้พ่อบอกพ่อไม่ติดใจสาเหตุนะครับ
เข้าใจว่าเป็นการทำหน้าที่ของลูกชาย
อยากขอบคุณทุกคนด้วยซ้ำที่ช่วยกันตามหางมหาจนเจอร่างลูกชาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก
รับตำแหน่งแล้วงานมันเยอะมากมันมันเยอะ

ก็

ภูมิใจในการทำหน้าที่
แต่ว่าเขาคงมาแค่นี้ลูก
เขาคงมาแค่นี้เขาเขาชอบอาชีพนี้มาก
สำหรับสารวัตรต้นนะครับเพิ่งได้รับคำสั่งแต่งตั้ง
ให้เลื่อนยศขึ้นเป็นพันธมตรี
เมื่อสามวันที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ใหญ่ที่สารวัตรต้นเคารพนับถือ โพสต์รูปที่สารวัตรต้น ประดับยศ
ครับระบุข้อความ บอกสารวัตรต้นเพิ่งมากราบขอพรและขอให้ประดับ
ยศพันตำรวจตรีให้ ได้สอนให้เป็นนายตำรวจที่ดีฝากให้ดูแล
พี่น้องชาวยะโสธร ด้วยความยุติธรรมให้ใช้หลักรัฐศาสตร์เหนือ

แล้วก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่สารวัตรต้นลงไปช่วยลูกน้องจนจม
น้ำเสียชีวิต ว่านี่คือการปฏิบัติหน้าที่ที่สมศักดิ์ศรี
ห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทาง
ไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพสารวัตรต้น พร้อม
กับได้พูดคุยกับคุณพ่อแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนของสารวัตรต้น
ปัจจุบันสารวัตรต้นอายุ สามสิบหก ปีนะครับ เบื้องต้นสำนักงานตำรวจแห่ง
ชาติได้พิจารณาเงินสวัสดิการตำรวจเงินชาปนกิจ และเงินจาก
สมาคมแม่บ้านตำรวจที่เป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้น จะมีจำนวนรวมหนึ่งล้านห้าแสนบาท
มีเงินจากกองทุนของตำรวจภูทรภาคสามอีกสองแสนบาทรวมเป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
นี่เป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นที่มอบให้กับครอบครัวก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการปูนบำเหน็จชั้นยศ
เป็นการเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ สารวัตรต้นได้รับการปูนบำเน็ตสามชั้นยศนะครับ
เลื่อนยศเป็นพลตำรวจตรี ส่วนลูกสาวของสารวัตรต้นสองคนนะครับ
หนึ่งในสองจะได้รับสิทธิ์พิจารณาเข้ารับข้าราชการตำรวจเนี่ย
แทนคุณพ่อที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ